แล้วก็เท่าที่อ่านดูคุณภาคภูมิ
ส่วนใหญ่บอกว่ายกเลิกไปเลยไหม
รับน้องเนี่ยมันมีปัญหาตลอดเลย

คือกรณีนี้ค่ะเป็นรุ่นน้องอยู่ปี๒

แล้วก็เป็นลักษณะเหมือนกับทำโทษรุ่นน้อง

ให้ทำรงวินัยคือให้ยึดพื้น

ตอนแรกอาการก็แบบโอ้ปวดท้องอาเจียน

คุณหมอบอกว่าม้ามแตกอืม

ครอบครัวของรุ่นน้องผู้เสียหาย

ขอความเป็นธรรมหน่อยทำไมมัน

รับน้องกันขนาดนี้ทางสถาบันการศึกษา

นางสาวประสบสุขเชียงชาววัย
เป็นแม่นะคะนางสาวรุ่งโรธ

ปวริสรังสิตหรือเป่าอายุ
อยู่ปีสองคณะวิทยาศาสตร์

ผลิตภัณฑ์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี

เขาไปแจ้งความขออภัยนะคะน้องปอนะคะ

กับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจ

รุ่นพี่คณะเดียวกันนะคะ

ลงโทษเหมือนแบบเหมือนทหารเลย
เหมือนทำรงวินัยทหารเลยอะ

ให้ลุกนั่งให้วิดพื้น

มาออกรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญ

เพราะอาการก็ยังหนักอะค่ะครับ

น้าสาวเนี่ยนะคะเล่าให้ฟังบอกว่า

จริงแล้วน้องปอเป็นเด็กที่มีความรับผิดชอบนะคะ

ชอบทำกิจกรรมไม่เคยขาด
แล้วก็เป็นความหวังของครอบครัวในอนาคต

เขากลับจากมหาวิทยาลัย

โอ้โหหน้าซีดดูอิดโรยนะคะ

ปวดเมื่อยตามร่างกายหลายแห่งเลย

โดนรุ่นพี่ซ้อมมาบอกว่าเนี่ยไปเล่นฟุตบอลมา

แต่หน้าซีดมาเลยนะคุณป้าก็บอกว่า
คุณน้าก็บอกว่ากินยาแก้ปวดไป
คลายกล้ามเนื้อไปก่อนแล้วก็ไปพักผ่อน

กรกฎาคมหลานมาเคาะห้อง

ถ่ายไม่หยุดก็เลยพาไปพบคุณหมอ

หลายครั้งอะค่ะตอนแรกน้องไม่ยอมบอก

ถามอยู่นานจนสุดท้ายคาดคัน

ผลการตรวจเบื้องต้นคุณหมอบอกว่า

ก็ต้องผ่าตัดเอาม้ามออก

และอาจารย์ที่ไปเยี่ยมน้องปอเนี่ยนะคะ
คือไปกันเยอะนะคะเพื่อนไปเยี่ยมกันเป็นสิบคนอะ

บอกว่ามีรุ่นพี่สามคนค่ะ
ทำร้ายร่างกายน้องปอหรือนายปวริศเนี่ย เพราะว่าอยากจะทำโทษเพราะน้องปอไม่ดูแลรุ่นน้องปีหนึ่งให้อยู่ในระเบียบวินัย

บอกทำไมน้องปอไม่ดูน้องปีหนึ่งให้มันดี
ให้มันอยู่ในระเบียบวินัยให้เคารพเชื่อฟังรุ่นพี่

รุ่นพี่สามคนนะสั่งให้น้องปอเนี่ย

ออกกำลังเป็นเหมือนทหารนะคุณภาคภูมิ

รุ่นพี่ใช้กำปั้นเนี่ยชกที่ท้องเป็นระยะระยะ

หรือปอเนี่ยเขาทนไม่ไหว

จนน้องเขาฟุบลงไปกับพื้นถึงหยุดอะ เนี่ยค่ะ ครับ
ก็เลยเพื่อนของนายปวริสหรือน้องปอก็บอกว่า
อยากฝากถึงรุ่นพี่ที่ทำร้ายเหมือนกันนะว่า
อยากจะให้มารับผิดตามกระบวนการยุติธรรม
เพราะเรื่องแบบนี้มันไม่น่าจะให้อภัยกันได้
ทางครอบครัวก็บอกว่าต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะคะ
มีเลือดออกในช่องท้องค่ะแล้วก็น่าจะเกิดจากม้ามแตก
ก็คือน้ำเกลือสองขวดอะค่ะอยู่ในท้อง ใช่
เลยแล้วตัดนี่หมอก็เลยบอกว่าต้องตัดม้ามทิ้ง
ก่อนก่อนที่จะไปตัดม้ามเนี่ยก็เลยหมอก็เลยถามว่าอะไร
หลานบอกว่าโดนลูกบอลอัดท้อง
คือก็ยังไม่ไม่พูดความจริงว่าไปโดนอะไรมาอย่างนี้ค่ะ
พอดีตอนกลางวันเนี่ยเพื่อนน้องเพื่อนเขามา
ก็เลยถามว่ารับน้องหรือเปล่าหรือเตะบอลจริง
แต่เพื่อนเขาก็บอกว่าเตะบอลครับน้า
พอเตะบอลแต่เรายังไม่เชื่อจนน้องสาวอีกคนนึงค่ะ
ก็เลยไปเอาพาสเวิร์ดเฟซบุ๊กอะค่ะเข้าไปของดูหลานชาย
ปรากฏว่าในกลุ่มเพื่อนที่เขาคุยกันเนี่ยค่ะเขาบอกว่า
รับไม่ได้ที่น้องปอโดนกระทืบมาแบบนี้โดนทำแบบนี้
ทุกคนเพื่อนเขาโกรธหมดเลยที่เจอแบบนี้
แต่ทุกคนไม่กล้าพูดอะค่ะเพราะว่ามันมีประโยคนึงที่เขาบอกว่า
แค่เรื่องถึงผู้ปกครองหรือถึงมหาวิทยาลัยค่ะ
ขู่ฆ่า เขาเหมือนเขาจะทำร้ายร่างกายอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งกลายเป็นว่าเด็กทุกคนที่เป็นเพื่อนน้องปอไม่มีใครกล้าพูด
เขาก็ถึงยอมเล่าว่าโดนรุ่นพี่อะค่ะต่อยง้างหมัดต่อย
แล้ว เขาบอกว่าเป็นรุ่นพี่ที่ดูแลน้องปีหนึ่งไม่ดีเหตุผลแค่นี้
แล้วก็ให้เพื่อนนะคะยืนเรียงกันหมดเลย
แล้วก็จะมีรุ่นพี่สามคนนี้ยืนต่อยต่อยทีละคนต่อยเรียงอย่างนี้ค่ะ

เนี่ยก็ไม่ใช่แค่น้องปอคนเดียวที่โดนไงรุ่นน้องปีสองคือโดนหลายคน
ปัญหาก็คือว่าน้องเองก็ไม่กล้าบอกพ่อแม่ผู้ปกครองว่าไปโดนอะไรมา
เพราะกลัวรุ่นพี่จะมาเอาคืนถ้าบอกกันเนี่ย
มีอะไรบอกเถอะครับจะได้ช่วยกันทันนะฮะ
และรุ่นพี่พวกนี้ไม่ต้องไปกลัวมันหรอกนะ
คือมาบอกว่าเขาปีสองดูแลรุ่นน้องปีหนึ่งไม่ดีต้องถูกลงโทษเนี่ย

โอ้โหแล้วถ้าเขาเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยนะ
คือตัดม้ามทิ้งนี่มันหนักมากนะคะ
ม้ามนี่มีความสำคัญต่อร่างกายนะครับท่านผู้ชม

แล้วชีวิตของเขาทั้งชีวิตที่ไม่มีม้ามเนี่ย
ม้ามนี่เป็นอวัยวะในร่างกายที่ทำหน้าที่ขจัดเชื้อโรค
และเซลล์เม็ดเลือดแดงที่ตายแล้วออกจากกระแสเลือด
แล้วเขาไม่มีม้ามแล้วเนี่ยเขาอยู่ได้แต่ว่ามันไม่สมบูรณ์สุขภาพร่างกาย
มันไม่ใช่แบบคนปกติที่จะแข็งแรงแล้ว
แล้วน้องเขาเป็นความหวังของครอบครัวด้วยนะคะ

เนี่ย คุณแม่ของ น้องเนี่ยนะ คือเล่ากับนักข่าวแบบเล่าไปด้วยร้องไห้ไปด้วยตลอดเวลาคือเล่าทั้งน้ำตา คุณแม่ประสบสุขเชียงชาววัยนะคะก็บอกว่าอยากขอความเห็นใจ คือลูกใครใครก็รักอะค่ะ แล้วน้องปอก็เป็นความหวังของครอบครัวค่ะ ครับอืมครับ
ระบบการรับน้องที่รุนแรงแบบนี้มันยกเลิกไปได้ไหม
ถ้าเกิดไปหาหมอช้ากว่านี้ ไม่รู้จะเป็นยังไงอาจจะเสียชีวิตก็ได้อะนะคะ มันไม่ใช่แบบเคสแรกอะค่ะมันมันไม่รู้ว่าจะต้องแบบมีอีกกี่คนอีกกี่เคสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากฝากถึงผู้

พนักงานสอบสวนก็รับแจ้งความเอาไว้แล้วก็สอบปากคำ
ออกหมายเรียกรุ่นพี่ที่กระทำความผิดมารับทราบข้อกล่าวหา
ข้อกล่าวหาก็คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
แต่ว่าหลายคนบอกว่าแบบนี้มันพยายามฆ่าได้เลยไหมเนี่ย
มันหนักกว่านี้ได้ไหมไม่ใช่แค่ทำร้ายร่างกายเนี่ย
สั่งเขาวิดพื้นลุกนั่งเป็นชั่วโมง
ต่อยเป็นระยะทำร้ายเป็นระยะจนเขาม้ามแตก
คือตำรวจต้องทำเรื่องนี้ต้องแจ้งข้อหาให้หนักไว้ก่อนนะฮะ

เขาต้องเรียกร้องค่าเสียหายตลอดชีวิตของเขาอีก
ที่เขาเป็นคนที่สุขภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ไม่แข็งแรงไปแล้ว
ถ้าพ้นขีดอันตรายแล้วออกจากโรงพยาบาลมาได้อะ
ตำรวจจะมาแจ้งแค่ข้อหาเดียวแล้วก็ไปว่ากันเองไปฟ้องเพิ่มเองไม่ได้
ต้องไปตามมาให้ครบด้วยพวกนี้นะครับ
คือเมื่อช่วงบ่ายเนี่ยผู้ปกครองของน้องที่ถูกทำร้ายก็ไปที่มหาวิทยาลัยนะครับ
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีรัชมงคลกรุงเทพ
เพื่อจะไปร้องเรียนไปถามถึงแนวทางในการจะจัดการปัญหาที่เกิดขึ้น
ทางมหาวิทยาลัยจะว่ายังไงนะครับ

นายสุกิจนิตินัยนะฮะเป็นอธิการบดี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีรัชมงคลกรุงเทพ
อยู่ระหว่างการดำเนินการสอบสวนว่าใครเป็นคนทำและใครเป็นผู้ถูกกระทำ
อันนี้เป็นการสอบสวนที่ต้องทำตามขั้นตอน
ตามขั้นตอนอีกแล้วนะเบื้องต้นทราบ
ว่าผู้เสียหายเป็นนักศึกษาชั้นปีสองของมหาวิทยาลัย
ถูกนักศึกษาชั้นปีสามทำร้ายร่างกาย
แต่เหตุเกิดขึ้นยามวิการประมาณหนึ่งทุ่ม
เมื่อวันที่สิบแปดกรกฎาคมที่นอกมหาวิทยาลัย
ทางมหาวิทยาลัยและผู้ปกครองมาทราบเหตุ
คือวันที่สิบเก้ากรกฎาคม
ยืนยันว่ามหาวิทยาลัยไม่ได้นิ่งนอนใจ
ส่งอาจารย์ไปเยี่ยมผู้เสียหาย
ดำเนินการสอบสวนผู้ทำผิด
ตรงนี้เป็นข้อเท็จจริงที่ได้รับทราบจากรายงานเบื้องต้น

ทราบว่าผู้เสียหายไปแจ้งความกับตำรวจไว้แล้ว
ทางมหาวิทยาลัยก็จะทำหน้าที่
ในการให้ข้อมูลผู้ทำผิดกับตำรวจอย่างเต็มที่

แต่ว่าอธิการบดีของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีรัชมงคลกรุงเทพ
บอกว่ากิจกรรมรับน้องของมทรกรุงเทพเนี่ย
มันจบไปตั้งแต่สัปดาห์แรกของการเปิดเทอมแล้ว
ส่วนที่ทำร้ายร่างกายกันจนม้ามแตกต้องตัดม้ามทิ้งเนี่ย
มันเกิดจากอะไรไปรับกันที่ไหนแบบไหนกำลังสอบสวนอยู่
นักศึกษาที่อยู่ในกลุ่มทั้งหมดว่ามีใครบ้าง
แล้วก็ได้ออกมาตรการดูแลนักศึกษาปีหนึ่ง
ตลอดเดือนนี้ให้อาจารย์ทุกคนไปดูแล
ตั้งแต่เช้าจนถึงหนึ่งทุ่มไม่ให้มีเหตุการณ์รับน้องอะไรอีก
หนึ่งในสามของนักศึกษาปีสามที่ไปทำร้ายร่างกาย
นักศึกษาปีสองถูกให้ออกไปแล้วนะ
แต่กลับเข้ามาเรียนใหม่เนื่องจากมหาวิทยาลัยให้โอกาส
นักศึกษาที่ถูกให้ออกเพราะผลการเรียนไม่ผ่าน
และมีความจำเป็นในชีวิตอย่างเช่น
ต้องช่วยเหลือพ่อแม่ทำงานหารายได้
ก็เลยให้กลับมาเรียนใหม่เพื่ออนาคต
แต่คณะก็ต้องตรวจสอบความประพฤติของนักศึกษาด้วย

ไอ้ที่ให้กลับมาเข้ามาเรียนใหม่เนี่ยมันมีความประพฤติยังไง
ท่านก็ไม่ต้องดูแล้วล่ะฮะว่ามีความประพฤติยังไงฮะ
มันก็ประพฤตินี่ไงก็มาซ้อมเด็กปีสองนี่ไง
จนเขาม้ามแตกเนี่ย ฟังเสียงดูนะครับ
สวนอยู่ครับแต่แต่ขอแจ้งให้ทราบว่าเป็นเรื่องของนักศึกษาปีสาม

ส่วนสาเหตุนั้นเดี๋ยวเราก็จะต้องไปสอบกันดูว่าสาเหตุของเขาเนี่ย
ที่เขาเกิดการทำร้ายร่างกายกันเนี่ยมันมาจากอะไร
ซึ่งเราก็จะต้องสอบกับนักศึกษาที่อยู่ในกลุ่มทั้งหมด
จนกระทั่งมีรายงานขึ้นมาข้อเท็จจริงว่ามันเกิดขึ้นยังไง
ไม่ใช่รับน้องเด็กปีหนึ่งแต่เป็นปีสาม
เรียกปีสองไปไปซ่อม

พอรับน้องปีหนึ่งไม่ดีอะไรอย่างนี้เนี่ยค่ะ
ทีนี้ทางด้านของคณะบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
นายอนุรักษ์นวพรภัยศาล
ก็บอกแบบนี้นะคะว่าปกติเนี่ยทางคณะก็ดูแลนักศึกษาอยู่แล้ว

ทางคณะเก็บข้อมูลทำการสอบสวน
กำลังจะไปแจ้งความด้วยทางคณะจะไปแจ้งความด้วย
คือปกติถ้าเกิดเหตุขึ้นนอกมหาวิทยาลัย
ก็เป็นหน้าที่ของตำรวจที่ต้องดูแล
แต่ทางคณะทางสถาบันก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ
เท่าที่ดูเหมือนเป็นเรื่องที่รุ่นพี่ข่มขู่รุ่นน้อง
ตำรวจและคณะจะดูแลอย่างเต็มที่
ตามระเบียบแล้วเนี่ยกรณีรับน้องถ้ามีการละเมิดสิทธิ์
ทำให้น้องคับข้องใจมีโทษพักการเรียนหนึ่งภาคเรียน
ถ้าทำร้ายร่างกายจะให้ออกครับ
และตามระเบียบถ้ามีการกระทำที่ทำให้คณะ
หรือมหาวิทยาลัยเสื่อมเสียชื่อเสียงร้ายแรง
ก็จะคัดชื่อออกจากการเป็นนักศึกษาทันที

ทางคณะบดีเนี่ยก็บอกว่าทำความเข้าใจกับผู้ปกครองแล้วนะคะ
แล้วก็ตอนนี้ก็ตรวจสอบอยู่นะคะ
ก็ให้โอกาสอุทธรณ์
ทางคณะบดีท่านบอกว่าให้โอกาสได้อุทธรณ์
เพราะไม่อย่างนั้นอาจจะกลายเป็นว่าไปลงโทษผิดคน
คือเรื่องเหล่านี้ต้องชัดเจนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์

ระหว่างสอบสวนนักศึกษายังมาเรียนได้ตามปกติ
จนกว่าจะสรุปผลสอบนะคะ
คณะบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีท่านบอกแบบนี้นะคะ
แต่ทีนี้นักข่าวเราถามเพิ่มคุณภาคภูมิ
แต่ไอ้รุ่นพี่ปีสามเนี่ยกลุ่มเนี้ยที่ทำร้ายร่างกายรุ่นน้องเนี่ยที่ซ่อมน้องเนี่ย ครับ
มันมีรายงานว่าสัปดาห์ก่อนเคยอุ้มรุ่นน้องปี๑
ไปทำร้ายร่างกายมาแล้วด้วยนะ
หัวหน้าสาขาวิชาออกแบบผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนายสมชายดิษฐาพรก็บอกว่า

คือมีสองในสามคนจากกลุ่มนี้ ไปต่อยนักศึกษาปีหนึ่ง
แล้วเรื่องนี้เกิดขึ้นซ้อนมาอีกเรื่องหนึ่งไม่ใช่เรื่องแรก

กลุ่มเดียวกันเคยก่อเรื่องมาแล้วกับรุ่นน้องปีหนึ่ง

เรื่องทั้งหมดนี้สืบหาข้อที่จริงอยู่แต่ต้องใช้เวลา
ต้องเป็นไปตามระเบียบข้อบังคับของมหาวิทยาลัย
แต่แจ้งให้กับนักศึกษาคนอื่น
แจ้งอาจารย์ท่านอื่นให้รับทราบเรื่องนี้แล้ว
แล้วก็เบื้องต้นเนี่ยค่ะ สามคนรุ่นพี่ที่ก่อเหตุเนี่ยนะ ไม่มาเรียน ไม่มาเรียนนะ

สองรายเป็นนักศึกษาสาขาออกแบบ
ตั้งแต่เกิดเหตุนี้ที่ทำร้ายรุ่นน้องปี๒
จนม้ามแตกต้องตัดม้ามทิ้งเนี่ยไม่มาเรียนนะคะ
แล้วก็มีสาขาครุศาสตร์หนึ่งคน
ที่เรียนครุศาสตร์เนี่ยไม่มาเรียนเลย
สิทธิ์เข้าสอบไปแล้วหมดสิทธิ์เข้าเรียนไปแล้ว

แต่ให้โอกาสกลับมาเรียนใหม่เพื่อจะได้มีอนาคต

แล้วก็มาทำแบบนี้อีกค่ะ
และในขณะนี้ มันจะมาไม่มาไม่รู้
แต่ว่ามันยังได้สิทธิ์มาเรียนอยู่
เพราะว่าอยู่ในระหว่างการสอบสวนให้แน่ชัดว่าเขาทำผิดจริงหรือเปล่า

แล้วเกิดไปข่มขู่รุ่นน้องตอนนี้ทำไง
แต่เบื้องต้นตอนนี้เนี่ย ทางสถาบันก็บอกว่า
คาดว่าไอ้รุ่นพี่เนี่ยนะ น่าจะมาพบภายในวันนี้ ครับ
นะคะเพราะว่าผู้ปกครองของรุ่นพี่กลุ่มนี้

แล้วก็ยืนยันว่าจะดำเนินการจนถึงที่สุดนะคะ
ทั้งทางกฎหมายทางระเบียบของมหาวิทยาลัยนะคะ
แล้วก็เรื่องนี้เลยจุดขอโทษแล้วค่ะ
ไม่ใช่ว่ามาปุ๊บมาขอโทษขอโพยกันแล้วเรื่องจบนะคะ
ทางสถาบันการศึกษาเขาก็บอกว่า
เดี๋ยวจะดำเนินการตามกระบวนการยุติธรรมทางกฎหมายต่อไป
ทางตำรวจก็ดำเนินคดีอาญานะฮะ
แต่ข้อหาก็ขอให้มันครอบคลุม
แล้วก็หนักหนาเพียงพอที่จะให้เข็ดหลาบหน่อย

คาดว่าจะใช้เวลาสักสิบห้าวันไม่เกิน

ค่ะ แม่ไอ้
กรรมการสอบอะไรที่ตั้งขึ้นมานี่มันดูมันช้าไปหมดนะ

เขาบอกว่าเหตุการณ์นี้มันไม่ใช่แค่ทำร้ายร่างกายนะ
มันควรจะแจ้งข้อหาพยายามฆ่า

เหมือนกับอะไรนะครูพระที่ไปข่มขืนเด็กอะ
ใช่เนี่ยเดี๋ยวช่วงหน้าจะกลับมาเล่าเรื่องนี้